กำลังเข้าไปดูในเฟซบุ๊คคุณดิฉันเห็นคลิปนึงแล้ว
มันสะเทือนใจ รู้สึกอเนจอนาจใจเหลือเกินเพราะอะไรรู้ไหม คลิปอะไรอีกฮะ
หลานทั้งจิกทั้งถึงดึงผมตียายแท้ของตัวเองค่ะ
แล้วคนถ่ายคลิปเนี่ยนะไม่ได้ห้ามเลยนะคุณ
เหมือนกับเชียร์ให้ทำอีกให้เอาอีกอะดูแล้วก็หดหูเหลือเกินค่ะ

เอา เดี๋ยวยิงให้มันเป็นแต่เองยิงเองนะเว้ย กูยังเสียกูยังเสียกูยังเสีย เอาไหมแม่ กูยังเสีย กูยังเสีย กูยังเสีย พี่ฝนถ้าทำแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นยาย คิดว่าเป็นยาย พี่ฝนเอาเลย พี่ฝนเอาเลย

ดิฉันดูในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะคือ เขาก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลนะ
ซึ่งในเฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็เขียนข้อความเขียนแคปชั่นเอาไว้
บอกว่าดูเอาเลยคนที่ว่ามันดี
เลี้ยงพ่อเลี้ยงน้องขยันทำมาหากินมันเป็นคนยังไง
เป็นคนชั่วขนาดไหนทำกับคนแก่ที่ได้ชื่อว่าเป็นยายแท้ของตัวเอง
ทำกับคนแก่ได้ขนาดนี้มีความเป็นคนไหมคะ
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็กลับไม่ห้ามหัวเราะคิกคัก
นั่นยายแท้มึงนะเขียนแบบนี้เลย

พอโตมาแล้วมาทำแบบนี้กับยายกูเหรอ
จิตสำนึกความเป็นคนยังมีอยู่ไหม
อายแทนปู่ย่าโคตรเง่า
อย่าเอาไปว่า อย่าเอา ไปเล่าให้ใครฟังนะพี่ฝนเอาเลย
เขาเขียนภาษาอีสานนะแต่แปลได้แบบนี้
ว่าเป็นคนนามสกุลอะไรอายชาวบ้านชาวช่องเขา
แล้วคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คลิปอย่างเดียวนะ
ดิฉันเข้าไปดูคือเป็นภาพที่แบบ ยายถอดเสื้อข้างนอกแล้วนะ
แล้วตามตัวยายด้านหลังมีร่องรอยเขียวช้ำคือวงให้ดูแบบนี้ค่ะ

คือในโพสต์เนี่ยเพิ่งโพสต์เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา
แต่ทีนี้เหตุการณ์นี้ยังไม่ชัดว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แต่อาจจะนะเป็นพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ทีนี้พอมีคนเห็นคลิปเนี่ยโอ้ยคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมมาทำร้ายคุณยายแท้ได้
คือต่อให้ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
บาดหมางอะไรกันก็ตามเนี่ยควรจะคุยกันดีกว่าไหม

เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทีม ข่าว ตามความ คืบหน้าต่อนะคะว่าออกมาเป็นยังไง อู ดูบอก แม่อูให้ คนมาดู เร็ว
แต่ที่แน่เห็นคลิปแล้วก็สะเทือนใจเหลือเกินนะคะ